คุณอุ้งอิงครับก็อุ้มท้องท้องแก่แล้วด้วยนะครับ

ด้านการมีส่วนร่วมและนวัตกรรมพรรคเพื่อไทย
และอีกหมวกหนึ่งเธอคือหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยเนี่ย
บอกว่าวันนี้มาให้กำลังใจผู้สมัครสสกทมของทางพรรค

เป็นครั้งแรกที่ได้มาติดตามการสมัครสส
แบบบรรยากาศจริงๆสนามจริงแบบนี้ ส่วนตัวของเธอบอกว่าตื่นเต้นแทนผู้สมัคร ค่ะ
คาดหวังว่าจะได้สสกทมมากที่สุด

หลังจากนี้ ช่วงของการเลือกตั้ง

และขอเชิญพี่น้องประชาชนออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งครับ

ยังคงย้ำคำเดิมคุณอุ้งอิ๊งบอกครับ
ได้สำรวจความคิดเห็นคนสมุทรปราการ
ก็พบว่าคนสมุทรปราการ
จะสนับสนุนให้เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย
เกือบเกือบ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ค่ะ

เพื่อกลับมายืนเคียงข้างประชาชนอีกครั้ง
และขอให้ทุกคนออกมาใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้ง

ต้องการเบอร์นำโชคใดเป็นพิเศษหรือเปล่า
คุณอุ้งอิ๊งบอกว่าได้หมดทุกเบอร์นั่นแหละ ค่ะ
ขอแค่ให้ประชาชนจำเบอร์ให้ได้ก็พอ

ใช่ครับแล้วดูเห็นไหมระหว่างเธอเดินไปมือ

ก็คิดดูสิในช่วงห่วงเวลานี้แหละค่ะ

ที่เป็นการรับสมัครสอสอแบบบัญชีรายชื่อ
ในทีมมาที่ไทยญี่ปุ่นดินแดง

ครับผมพรุ่งนี้เนี่ยจะเป็นแบบบัญชีรายชื่อ
ก็จะไปที่ศาลาว่าการกทมสอง
อาคารไอราวัตพัฒนานะครับ
แคนดิเดตนายกของพรรคทั้งสามคน

คุณอุ้งอิงย้ำว่าขอให้เชื่อมั่นในแนวทางประชาธิปไตย

ก็รู้สึกตื่นเต้นนะคะ
ได้ก็โอเคแล้วค่ะในเรื่องของสสเนี่ยเราเราก็
ใจนะคะแล้วก็มีกำลังใจที่ดี แล้วก็ทีมงานก็ ออกลงพื้นที่ตลอดนะคะเวลาอิงไปช่วยหาเสียงนี่อิงก็จะทราบเลยว่าชาวบ้านก็จะรักชาวบ้านก็จะตอบรับดี เพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่าเรามีลุ้นค่ะมีลุ้นก็มีกำลังใจที่ดี

รัฐหัวหน้าพรรคก้าวไกลแล้วก็แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีนะคะ
ก็บอกเลยแหละว่าเต็มที่มากในการลงพื้นที่พบประชาชน

และที่ผ่านมาเนี่ยนะคะการทำงานของสกก็ทำให้มีผลงานพิสูจน์
เป็นที่ประจักษ์ต่อสายตาพี่น้องประชาชน

ทั้งเรื่องของคมนาคมคอนโดปัญหาสิ่งแวดล้อมต่าง
แล้วจากสิ่งที่ประชาชนไม่เคยเห็นผลงานก็ได้เห็น
ซึ่งเขาจะต้องรักษาเขตเดิมและเพิ่มเติมเขตใหม่
เพราะว่าถ้าเกิดว่าย้อนไปดูตอนปี หกสอง เนี่ยนะคะ
ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร สามสิบ เขตเนี่ย
ทางอนาคตใหม่หรือว่าก้าวไกลเนี่ย
ดังนั้นเดี๋ยวต้องรอดูเลือกตั้งหกหกเป็นยังไงบ้าง
แต่ตอนที่พูดคุยกับคุณพิธาเนี่ยคุณพิธาก็บอกว่า
กังวลเหมือนกันเรื่องการขีดเขตของกกต.
ทำให้ผู้สมัครเองต้องลุยหาเสียงในพื้นที่
แต่ก็ไม่ได้กังวลเรื่องการทำงานของสส เขตของก้าวไกลนะเพราะว่าการหาเสียง
สมัครในเขตติดต่อกันเนี่ยก็ได้ร่วมกันเดินหาเสียง
แล้วก็มั่นใจว่าจะได้คะแนนเสียงทั้ง สามสิบสาม เขต แล้วก็แก้ไขปัญหาได้แน่นอนนะคะ
ของเราเนี่ยพื้นที่ดีสภาเด่น
พื้นที่เนี่ยที่เราเคยชนะมาเนี่ยเราสามารถแก้ไขปัญหา

หรือคนที่ไม่ได้เป็นสสกทมเวลาอภิปรายเรื่องต่างๆ
ผักกฎหมายต่างๆเนี่ยก็เกี่ยวข้องกับคนที่อยู่ในกทมทั้งสิ้น
มั่นใจว่าถึงแม้ว่าการเขียนเขตหนึ่งเดือน สองเดือนครับ
ก่อนการเลือกตั้งอาจจะทำให้พี่น้องประชาชนสับสน
แต่พวกเราไม่สับสน พวกเราชัดเจน พวกเราตอบโจทย์อืม ครับ
พวกเรามั่นใจว่าสามารถที่จะแก้ไขปัญหา
ให้กับพี่น้องประชาชนในแต่ละพื้นที่ได้อย่างแน่นอน

อีกหนึ่งพรรคครับก็คือพรรคไทยสร้างไทยของคุณหญิงหน่อย
คุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์หัวหน้าพรรคนะฮะ
เธอก็บอกว่า ส่งผู้สมัครครบ สามสิบสาม เขตครับ
ยืนยันว่ามาเพื่อสร้างชัยชนะให้กับคนไทย
แล้วก็บอกด้วยว่าประชาชนต้องชนะ

แต่คุณหญิงหน่อยบอกว่าหัวใจดวงเดิม
หัวใจเดิมที่ทำเพื่อประชาชนมาโดยตลอดนะฮะ
ปีที่ผ่านมาเป็นสงครามการเมืองของสองคั่ว
สิ่งที่เป็นปัญหาก็คือเศรษฐกิจมันแย่

เลยอยากชวนประชาชนว่าต้องเดินออกจากสงครามสองขั้วนี้
ถ้าเลือกพรรคเดิม จบการเลือกตั้ง
ก็จะกลับสู่สงครามการเมืองรอบใหม่
ดังนั้นพรรคไทยสร้างไทยขอโอกาส
ขอโอกาสพี่น้องประชาชนและจะไม่พาประเทศไปสู่วิกฤต

ประชาชนว่าต้องเดินออกจากสงครามสองขั้วนี้
เลือกอย่างเดิมเลือกพรรคเดิม
จบการเลือกตั้งคือการเริ่มต้นของสงครามการเมืองครั้งใหม่
ดังนั้นวันนี้เราจะเป็นทาง รอดของประเทศ
เลือกไทยสร้างไทยไม่ได้ คนที่เคยทำร้ายประเทศ
ไม่ว่าลุงคนไหนก็ไม่ได้กลับมาอย่างแน่นอน

จะไม่นำพาประเทศไปสู่วิกฤต
จนเป็น เหตุ หรือการหาเหตุของผู้มีอำนาจครับ

กรุงเทพมหานครเนี่ยสามสิบสามเขตซึ่งเยอะมากนะฮะ

เท่าที่สอบถามเบื้องต้นและตรวจสอบข้อมูล
ก็พรรคใหญ่ๆก็จะส่งครบเต็ม สามสิบสาม เขตหมดเลย ใช่ค่ะ
เพื่อไทยประชาธิปัตย์
ก้าวไกล รวมไทยสร้างชาติ
พลังประชารัฐ ไทยสร้างไทย ใช่

แล้วพอถามคำถามต่อไปว่าคาดหวังกี่เขตยังไง
ทุกพรรคอะค่ะ ตอบเหมือนกัน หวังทั้ง สามสิบสาม เขตแน่นอนเอ่อก็อยากได้หมด
แต่ทีนี้คุณผู้ชมบรรยากาศอันนี้เราเอาให้ดูพักใหญ่
แต่ถามว่านอกเหนือจากนี้เอายังมีให้ได้ติดตามกันอีก
เดี๋ยวสักครู่จะค่อยๆทยอยให้คุณผู้ชมได้ดูบรรยากาศแต่ว่า